นี้สั้นเลยค่ะเรื่องของความเชื่อเหมือนกัน
เห็นไหมคะแสงไฟปริศนาตรงนั้นแหละค่ะ
ที่เจ้าของคลิปบอกว่าและเชื่อว่านั่นคือผีโพง
ครับ ผีโพงค่ะคุณผู้ชมนี่
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นบอกว่าผีโพงในบ้านพี่เรา
เรากับพี่แยกกันอยู่น่ากลัวน่ากลัว
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะพี่เบิร์ดดอมคิดว่าอะไรคะ ครับอืมอะไรวะ หิ่งห้อยหรือเปล่า แม่ เออดูยากจังลองดูให้จบดู
คลิปค่ะ คลิปนี้เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มสี่สิบสามนาทีนะคะ ความพีคคืออยู่ตอนท้ายของคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูค่ะ นั่นนั่นนั่น อ่าอ่าอ่า
ดูนะคะบางคนก็เชื่อว่าเป็นผีโพงเหมือนกัน
นี่คุณผู้ชมดูนะคะมีชาวเน็ตบางคนไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าเฮ้ยเจอแล้วเจอดีซะแล้วมีขาด้วย เดินได้ไต่ได้เดินได้ไต่ได้แล้วบาง ฮะ
คนบอกว่ามันมีแปดขาพอจะนึกออกไหมคะว่าความเชื่อชาวเน็ตบางคนเชื่อว่าอะไรถูกต้องชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยมันคือ

มุมมันไต่ผ่านกล้องวงจรปิดหรือเปล่า
แต่ว่าบางคนที่เขาเชื่อว่าเป็นผีโพงเขาก็เชื่อไงนะคะ